ให้เยอะ โอ้โหวันนี้คุณแม่มานั่งก่อนเวลาแล้วแบบตื่นเต้นเลยอะ
ถ้ามันไม่ติดงานติดการอะไรก็จะว่ากัน นิสัยมาตรงเวลา
แต่สันดานไม่มาตรงเวลา โถอีหนุ่มอีชั่ว
เปิดรายการเอาเลยจริงจริงเออนะเปิดรายการมาวันนี้
ก็มีการประชุมสอบคอชุดใหญ่กันนะคะก็มีการปรับเปลี่ยนมาตรการเล็กน้อย
แต่มีอยู่อันหนึ่งที่หลายคนบอกว่าอ้าวผับบาคาราโอเกะ
จะเปิดได้จริงตอนแรกที่บอกไว้เนี่ยภายในหนึ่งธันวา
แต่ปรากฏแล้วเนี่ยนะคะเลื่อนไปเป็นสิบห้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
คือต้นปีหน้าเลยนะคะ ไปดูที่ยอดของผู้ติดเชื้อในวันนี้กันค่ะ
เจ็ดพันสามร้อยห้าราย สำหรับผู้ป่วยรายใหม่นะคะ
แล้วก็ยอดภาพรวมสำหรับผู้ติดเชื้อสะสมในประเทศไทยเนี่ยค่ะแตะสองล้านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
สองล้านสี่พันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายค่ะ แล้วก็มีผู้เสียชีวิตเพิ่มเติม ห้าสิบเอ็ด รายด้วยกัน
ส่วนติดเชื้อเข้าข่าย เอ ที เค วันนี้ค่ะ ยอดดูสูงนะคะ สองพันแปดร้อยห้าสิบเอ็ด ราย
โฆษกสบค นายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินอย่างที่บอกไปวันนี้มีการประชุมสบคชุดใหญ่ก็มีการปรับระดับพื้นที่สถานการณ์โควิด สิบเก้า
ทั่วราชอาณาจักรเลยค่ะโดยมีการปรับอย่างนี้นะคะ
พื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดสีแดงเข้มเนี่ยค่ะจากเดิมเนี่ยมีเจ็ดจังหวัดลดลงมาเหลือหกจังหวัด
ได้แก่ตากนครศรีธรรมราชนราธิวาสปัตตานียาลาแล้วก็สงขรา
ส่วนจันทบุรีก็ปรับขยบลงมานะคะอยู่เป็นพื้นที่สีแดง
ส่วนจังหวัดที่เป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดที่เราบอกไปหกจังหวัดเนี่ยค่ะ
ยังคงมีมาตรการเคอร์ฟิลล์อยู่นะคะห้ามออกนอกเคหสถานไปอีกสิบห้าวัน
จนถึงวันที่สามสิบพฤศจิกายนห้าทุ่มถึงตีสามห้ามออกเหมือนเดิม
ส่วนพื้นที่ควบคุมสูงสุดสีแดงค่ะจากสามสิบแปดจังหวัดเป็นสามสิบเก้าจังหวัด
ก็คือเพิ่มจันทบุรีเข้ามาอย่างที่บอกนะคะพื้นที่ควบคุมเป็นยี่สิบสามจังหวัด
อันนี้เท่าเดิมพื้นที่เฝ้าระวังสูงเป็นห้าจังหวัดเท่าเดิม
แล้วก็พื้นที่สีฟ้านำร่องการท่องเที่ยวสี่จังหวัดยังเหมือนเดิมนะคะ
กรุงเทพกระบี่พังงาภูเก็ตอย่างที่บอกสถานบันเทิง
ผับคาราโอเกะพิจารณาแล้วเลื่อนไปเป็นสิบห้ามกราคมนะคะ
ส่วนกีฬาอย่างเช่นชนไก่ชนวัวแข่งม้าเขาก็มีการแบบว่าขอเข้าไปว่า
เอาจัดแบบนี้กิจกรรมต่างที่เคยมีแบบนี้ขอจัดได้ไหม
อันนี้ยังอยู่ระหว่างการพิจารณาค่ะโดยมีการเน้นมาตรการที่จะควบคุมโรค
เพื่อให้เปิดกิจการกิจกรรมเหล่านี้ได้อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของการนำแรงงานเข้ามาแบบถูกต้อง
ที่ช่วงที่ผ่านมาพอเราเปิดประเทศปุ๊บโอ้โห ความต้องการแรงงานมากขึ้น
กระทรวงแรงงานเองก็เลยบอกว่าเรามีการแบบว่าทำมาตรการที่มันถูกต้องชัดเจนไปเลยไหม
มีอยู่แปดขั้นตอนด้วยกันนะคะก็จะเริ่มประมาณสักเดือนธันวาคม
เดี๋ยวรอติดตามว่าจะเป็นอย่างไรเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยโอ้โหตอนนี้ความต้องการแรงงานเยอะ
กลายเป็นว่าลักลอบกันเข้ามามีทุกวันเราเห็นกันเกือบทุกวัน
ดังนั้นเข้ามาแบบถูกกฎหมายแต่ว่าก็จะมีการเสียสตุ้งสตังค์
สำหรับผู้ที่ว่าจ้างเข้ามานะคะอยู่ที่ประมาณสองหมื่นหกอืม
โดยประมาณเพราะว่าเข้ามาถึงปุ๊บคุณก็จะต้องมีการกักตัว
ใครที่ฉีดวัคซีนมาแล้วสองเข็มเนี่ยกักตัวเจ็ดวัน
ใครที่ยังไม่ฉีดมากักตัวสิบสี่วันใครที่ยังไม่ฉีดก็จะมีการฉีดวัคซีนให้
ซึ่งทางรัฐบาลเองเขามีเตรียมวัคซีนเอาไว้
สำหรับที่จะฉีดให้กับแรงงานที่จะเข้ามาทำงานในประเทศไทยเนี่ยค่ะ
ก็มีอีกเหตุผลหนึ่งที่วันนี้เขาบอกว่าทางโรงพยาบาลธนบุรีเขาออกมาแถลง
คือโมเดอร์น่าที่เราจองกันไว้จำได้ไหมฮะตอนนั้น เขาต้องจำได้
เด็กก็จองก็ต้องจำได้ ไม่ต้องย้อน นั่งเล่นโทรศัพท์ไป ถูก
แต่บางคนไปฉีดแอสต้าแล้วตอนแรกที่เราจำกันได้คือสามารถเลื่อนได้
ถูกต้องป่ะเลื่อนสำหรับเป็นเข็มสี่หรือแบบเลื่อนหรือโอนสิทธิ์อะไรก็แล้วแต่
แต่วันนี้ที่คนเขางงกันมากเลยเนี่ยคือโรงพยาบาลธนบุรี
เขาออกมาประกาศผ่านเฟซบุ๊คแฟนเพจของเขาธนบุรี
จองผ่านระบบโรงพยาบาลธนบุรีทุกท่าน
จากปัญหาที่รับบริการนัดหมายฉีดแล้วไม่มาตามกำหนดเป็นจำนวนมาก
ทำให้เกิดปัญหาในการบริหารยาในแต่ละวัน
ทางโรงพยาบาลธนบุรีขอเรียนให้ทราบว่า
หากนัดแล้วที่จะมาฉีดแล้วไม่มานัดไม่มาตาม ไม่มาตามนัด
โรงพยาบาลขอสงวนสิทธิ์เสมือนท่านได้ฉีดวัคซีนไปแล้ว
ข้อนี้กำลังงงว่าจริงแล้วที่บอกว่านัดแล้วไม่มาตามนัด
หมายความว่าคนที่สั่งจองไว้เนี่ยไปลงทะเบียนกับทางโรงพยาบาล
อย่างที่เรามีการไล่เลียงมาก่อนหน้านี้ก่อนที่วัคซีนจะเข้ามาค่ะ
แล้วบอกว่าเราเปิดให้มีการไปลงทะเบียนตามโรงพยาบาลต่าง
เราในการจองเอาไว้อันนี้หมายถึงนัดตรงนั้นหรือเปล่า

นัดแบบที่เราไปลงทะเบียนนัดหลังจากที่วัคซีนมาแล้ว
แล้วเราไปเลือกวันแล้วว่าเราจะไปวันไหนหรือเปล่า
นี่ไงที่เขางงกันไงว่าโรงพยาบาลขอสงวนสิท
เหมือนท่านได้ฉีดวัคซีนไปแล้วเนื่องจากโรงพยาบาลต้องทิ้งวัคซีน

หากท่านต้องการซื้อโดสใหม่
หมายถึงว่าวันนี้เรานัดแล้วเราไม่ไปฉีด
หากท่านต้องการซื้อโดสใหม่โรงพยาบาลจะขายให้โดสละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท
โดยคิดเฉพาะค่าวัคซีนไม่เสียค่าบริการ
บอกว่าบางทีเนี่ยคนเราเวลาไปจองอะไรไว้

ถูกไหมเออเพราะเราไม่ได้เป็นคนไปลงเอง

ฉันน่าจะต้องได้ไปแล้วแล้วสมมุติเราไม่ได้ไป
หรือหรือแม้ กระทั่งสุภาพ สตรีเองเนี่ยเอาพูดตรงนะสละสิทธิ์อย่างนี้เหรอ
บางคนเนี่ยเขาพอมีประจำเดือนเขาไม่อยากฉีดวัคซีน
อืม บางทีร่างกาย มัน ไม่สบายตัว อ่าอย่างเงี้ย เวลามีประจำเดือนเออคือเขาไม่อยากฉีดวัคซีนอย่างเงี้ย

พันกว่าบาท อย่างพวกนี้ฉีดแอสต้ากันไปแล้วอะโมเดอร์นาที่ยังไม่ได้ฉีดทำยังไงกัน
นี่ไงของรถเมย์ก็คือคาอยู่
ณีเดียวกับที่ที่บอกคือวันก่อนตอนแรกเนี่ย
คือเขาเปิดให้เราจองคือเขาให้เราดูวัน ดูดูวันวัน ให้ลงทะเบียน
ให้ได้วันมาแล้วไงคะวันที่เราบุ๊กเข้าไป
อืมเนี่ยรถเมย์กำลังคิดว่ามันเป็นกรณีนี้หรือเปล่า
ที่เขาบอกคือหมายถึงว่าให้เราแบบว่า
หรือว่าเว็บไซต์ของทางโรงพยาบาล
สมมุติเขาเลือกวันมาแล้วสมมุติรถเมย์บอกว่า
เมย์เลือกวันที่สิบห้าแต่ปรากฏว่าก่อนจะถึงวันที่
สิบห้ารถเมย์อาจจะไปบูสเข็มสามมาเป็นแอสต้าเราไม่ได้ไป
วันที่เราจองไว้สิบห้าอันนี้หมายถึงอันนั้นหรือเปล่า
ที่เป็นการสละสิทธิ์ไปอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งทางโรงพยาบาลก็ให้เหตุผลอย่างนี้นะ
หนึ่งขวดเนี่ยแบ่งได้สิบโดสค่ะคือหนึ่งขวดเนี่ยแบ่งได้สิบโดส
เมื่อเปิดขวดแล้วเนี่ยมันเก็บไว้ได้แค่หกชั่วโมงใช่
อย่างไรก็ตามเนี่ยคนเขาก็เลยงงว่าเฮ้ย
มันเป็นความผิดของของผู้ที่จองเหรอหรืออะไรเหรอ
ใช่เพราะหลายคนก็จะบอกว่าก่อนหน้านี้เราจองไป
เราก็ไม่รู้ว่าจะมาเมื่อไหร่ไง แล้วเขาจะเปิดทันทีเหรอ
ทำไมไม่เปิดทีละหกหกหกหกหกไปล่ะหรืออะไรเขาบอกอ้าว
อย่างนี้ใครจะไปรู้อะทุกคนตอนนั้นทุกคนตื่นเต้น
ทุกคนอยากได้วัคซีนทุกคนจองหมดแต่วันหนึ่ง
เราได้จากหมอพร้อมเราได้จากอะไรเรียกให้ไปฉีดเข็มบูส
ถ้าสมมุติห้าคนอะ ห้าคนเท่าไหร่คนละพันกว่าบาท
แต่จริงถ้าเกิดแบบคนที่จะไปฉีดไม่พร้อมน่าจะแบบว่า
แจ้งทางโรงพยาบาลได้แล้วขอมีการเลื่อนออกไปอะไรอย่างนี้

อาจจะต้องอธิบายแบบชัดเจนเป็นแบบคำ
แต่เมื่อกี้เขาก็อธิบายมาเป็นเหมือนว่าเราจองแล้วแล้วเราไม่ไปไง

เนี่ยนะฮะคุณน้องละแมะละแมะ

สรุปใหม่ล่าสุดใครที่จองและไม่ไปตามกำหนดเขายังคงวัคซีนไว้ให้ในระบบ
แต่จะให้ต่อในลำดับสุดท้าย
นี่มาแล้วนะครับแล้วก็มีประกาศออกมาแล้ว
ผ่านระบบนะฮะของทางทางของเขานี่แหละ
สิทธิ์วัคซีนของท่านจะยังคงอยู่ในระบบเช่นเดิม
แต่ต้องเข้าต่อคิวใหม่ในลำดับท้ายเท่านั้น

ได้อันนี้ตรวจสอบได้ชัดเจน
เนี่ยมีบอกหมดอะไรก็ตามแต่ที่เราไม่รู้
หรืออะไรคือพวกพี่ก็บางทีก็โง่แหละเอาตรง

มันจะได้แบบชี้แจงกันไปว่ายังไงนะฮะ
แล้ว ใช่ ฟ้องพี่มดดำว่า
เมื่อกี้ทำแบบผมก็งงอยู่คนนี้คนนี้หนุ่มไม่งงแล้วอะ

รายชื่อผู้โชคดีของเรา
รายวันนี้เราแปะเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ
เช็คกันได้เลยว่าใครที่ได้รางวัลของเราไป

และที่หนึ่งได้แก่ อ่าทีนี้

รูปแรกนี้พี่มดลงไว้ตั้งแต่ตอน

ที่หนึ่งเลยนะคะที่หนึ่งในใจ ใจแบบโพลิพัทใจร้ายมาก จริงๆปิดมันเป็นอดีตที่อุบาท พี่มดเดี๋ยวนะ ทั้งชีวิตที่ผ่านมาของหนู

มันคือสิ่งที่เราผ่านมาแล้วแล้วมันอุบาทไง นี่แหละ

เออถ้าเขาไม่รู้ช็อตก็ไปบอกไปบอกเขาเต้นไม่ได้

ไม่ทำร้ายหรอกมันก็ดีมันก็น่ารักอยู่อย่างนี้

เรื่องวัคซีนโรงพยาบาลธนบุรีน่าจะหมายถึงคนที่คิว
ซึ่งมีสิทธิ์ได้รับวัคซีนล็อตแรกนี้
มีสิทธิ์เข้าไปจองวัคซีนในแอปได้แต่ดันไม่ไปตามวันที่นัดกำหนดจองไว้

แล้วก็เนี่ยน้องน้องโอ้หลายคนมาบอกเนี่ย
บอกเลยบอกว่าโรงพยาบาลเขาประกาศเปลี่ยนใหม่แล้วนะ

เคเอาเรื่องของการฉีดวัคซีนท่านนายกบอกเอาไว้บอกว่าเอาละพฤศจิกายนนี้เนี่ยคาดการณ์ว่าเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้หนึ่งร้อยล้านโดสน่าจะทำได้ภายในเดือนนี้จริงๆตั้งเป้าไว้สิ้นปี น่าจะเร็วขึ้นมาเป็นปลายพฤศจิกายนนี้น่าจะได้ อืม
ตอนนี้ แปดสิบสาม ล้านโดสโดยประมาณ
ถ้าสมมุติหนึ่งร้อยล้านโดสเท่ากับห้าสิบล้านคนถูกต้องไหมแล้ว
ไม่สิสี่สิบกว่าเพราะบางคนส่วนใหญ่ก็บูสเตอร์

เอาเตรียมเลยเหรอเดี๋ยวก่อนสิอีกตั้งสองสามนาที

มีโฆษณาเหรออ่าไปไปเดี๋ยวโฆษณาก่อนนะครับ
กลับมาใส่ไข่กันต่อนะครับ

อยากเจออยากรู้จักกับพี่โดมพี่โดมเป็นใครอะไรอย่างเงี้ย
ไอ้โดมอะโผล่หน้ามาให้กล้องจับหน้ามึงหน่อยอะ

มันเลย อยากจะรู้จักไอ้โดมไปทำบุญดีกว่าเนาะ แฟนเขาห่วงมากพี่ ขนาดนั้นเลยเหรอ

นี่ก็ออกออกต้องลาออกจากงานมาหลายคนแล้ว อ่า ผิดหวังจาก กลัวพี่โดมเหรอ โอ้โหพี่โดม
พี่โดมนี่แหละ ฮะจริง โอ้โหจริงไหม

ตามไปถึงห้องอะสวนอะ

ทุกวันนี้พนักงานสาวในออฟฟิศนี่

อันนี้เรื่องจริงหรือคิดกันเองเนี่ย จริงจริง

ทำไมโดมไม่ลงไปถ่ายบ้านกอกพร้อมติเนาะตอนนั้นเนาะ

ได้เมียอยู่ที่นู่นไง หลังๆก็ อ๋อ

สตังค์ก็ไปแล้วเดินตกเดินไปหาเสียงนกเสียงกาตกหนองน้ำ

ในงานนี้เนี่ยนะฮะเขาได้มีการจ้างนะฮะจ้างนักแสดงเนี่ย
มาแสดงแสงสีเสียง โดยมีชายหนุ่มคนนึงเนี่ยนะฮะ
แต่งตัวเป็นพญานาคาราชเป็นพ่อปู่ศรีสุโธ
เป็นนักแสดงในระหว่างกำลังแสดงรีวิวแสงสีเสียงอยู่เนี่ยนะครับ
ปรากฏว่ามีหญิงคนหนึ่งเนี่ยเห็นไหมฮะนั่งอยู่แล้วจู่ก็ลุกขึ้นมาแล้ว
เจ้าไม่ใช่ เจ้าไม่ใช่
เห็นไหมส่วนนักแสดงเขาก็ขอโทษนะฮะ
งงเป็นไก่ตาแตกภาษาชาวบ้านเขาเรียกงงแดก
แล้วจะทำยังไงดีก็เลยต้องสวมบทลอยตามน้ำไป
คือเอามือนี่ไปจับอยู่ที่หัวเดี๋ยวดูนะฮะ นี่ถอยแล้ว

เห็นไหมล่ะฉับก็มับ
นี่แล้วก็เห็นไหมพยายามส่งจิตเอามือแตะที่หูพยายามส่งจิตนักแสดงนะไม่ใช่ไม่ใช่
เจ้านะ

หลังจากนั้นก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามาพยายามกับเจ้าแม่คะเจ้าแม่

เจ้าแม่ก็บอกเจ้าไม่ใช่แล้วก็ลำต่อแบบนี้
เจ้าแม่ลำต่อ ลูกศิษย์ ลำต่อเซิงต่อเห็นไหมล่ะตีปีก อ่าลำเห็นไหมล่ะ

แล้วแสงสีเสียงไปไหนแล้วหนุ่มพระเอกไปไหนแล้ว นี่นี่นี่นี่เห็นไหม

ส่วนพระเอกก็ต้องเดินหนีก่อนดีไม่โดนดีไม่โดนเจ้าแม่ตบ

ก็ใช่ไง ขึ้นไปลำซะงั้นน่ะ
ตายแล้วเวลาเล่นมีการแสดงอะไรแล้วมีคนเล่นนอกบท

คือผู้หญิงคนเมื่อกี้เนี่ยเหมือนกับองค์ไปลงเขา

เสร็จปุ๊บก็บอกว่าคนนี้ไม่ใช่
จะใช่ได้ยังไงก็เขาไม่ใช่อยู่แล้วเขาเป็นนัก แสดง นัก แสดง

ก็คือเขาจ้างมาเล่น เขาจ้างมาเล่น
แต่แต่ว่านักแสดงคนนี้เขาก็สุดยอดฝีมือนะ
ปีริตสูงนะเขาก็เอาหัวเอามือจับหัวเลยบับ
เล่นต่อเล่นต่อ ทำเป็นเล่นต่อ เขาก็ทำมืออย่างนี้นะ
โอ้โหจับเอามือจับอย่างงี้มับแล้วก็มือพยายามจะเพ่งกระแสจิตว่า
เดี๋ยวมึงต้องหยุดแน่ ไม่หยุด จะตบอีกด้วยเสร็จแล้วก็เสร็จแล้วก็ เราต่อ
จ่อเลย แต่นักแสดงจริงอะลง นางขึ้นอยู่บนเวทีแทน

เนี่ยนะฮะก็คือสุดท้ายแล้ว
นักแสดงหนุ่มคนนี้เขาต้องพยายามเดินหลีกออกไปนะครับ
ก็ทำให้อาการของป้าคนนี้เนี่ยนะฮะเขาสงบลงนะครับ
งานนี้ก็มีบรรดาชาวเน็ตเนี่ยนะฮะเขาก็ไปแชร์กัน

นี่มันกองถ่ายละครเรื่องอะไรหรือเปล่า

คือหลายคนก็งงนี่นี่นี่นี่เห็นไหม
แคสนักแสดงดีมากเรื่องอะไรคะ
การแสดงถือว่าใช้ได้เห็นไหม

คนที่แต่งชุดพญานาคาราชเขาไม่ได้เกี่ยวนะ
เขาแค่เป็นมามารีวิวถูกไหม

เขามาแสดงก็เหมือนกับเขาแสดงมีนางลงนางลำอะไรอย่างเงี้ย

เขาก็เล่นตามบทออกมาเล่นลำตามบท

แต่นี่คงจะปฏิบัติธรรมอยู่ของคงขึ้น

จริงเนาะเวลาเจออย่างนี้ฉันเอาทูบจี้จริงเนาะ
จี้จริงจี้จริงนะเมื่อก่อนนะ

เมื่อกี้มีคุณผู้ชมเขียนเขียนข้อ

เมื่อก่อนจะทำรายการกับหนุ่มเป็นพิธีกรชั่วมากเลยเม

หนุ่มนี่เป็นพิธีกรที่คุยมาทุกอย่างกับปอบ

กับคดีฆาตกรรมหนุ่มก็คุยมาแล้วนะ
สักพักนึงเขาบอกเขาเป็นวิญญาณที่แบบเป็นคดีฆาตกรรม

ก็คงถูกฆ่าตายอีบ้า
มีคนชอบถามเยอะนะบอกว่าบางทีเวลามาอย่างนี้

ถ้าไม่มีหวยหนุ่มไล่เขาออกจากร่างว่ะ

เมื่อกี้ในระหว่างนี้นั่งอ่านข้อความค่ะ
เมื่อวานเราบอกไปว่าเราจะให้ร่วมสนุกกัน
ระหว่างพี่โดมกับคุณหนุ่มนี่นี่พี่โดมกับคุณหนุ่ม

อยากจะเอาคำถามที่เป็นคำถามจริงช่วยบอกเหตุผลด้วยได้ไหมคุณผู้ชม

พี่หนุ่มกับพี่โดมเนี่ยใครน่ากลัวกันเพราะอะไร

เราเราตอบสักนิดนึงวันนี้เราจะได้แบบแจกของกันไปนะคะ

กระดาษทิชชู่เปียกฮูก้าค่ะสูตรแอนตี้แบคทีเรียนะคะ

ถูกต้อง๓ชิ้นนี้๑๐รางวัลเราแจกคุณผู้ชมไปเลยนะคะ

เดี๋ยวในระหว่างที่น้ำหาเดี๋ยวฉันนี่ก่อน

คนแห่แชร์คลิปเมียหลวงทวงสิทธิ์อ้างเจ้าแม่คนดัง แย่งผัวชาวบ้าน
ปรากฏตั้งแต่เมื่อคืนก็มีคนรอฟังว่าสรุปแล้วเป็นใคร
เป็นคลิปที่คนพูดถึงเยอะนะฮะเพราะว่าหลังผู้ใช้บัญชีติ๊กต๊อก
รายหนึ่งเขาได้เผยแพร่คลิปวิดีโอพร้อมระบุว่าเจ้าแม่คนดังแย่งผัวชาวบ้าน
เมียหลวงยังต้องเลี้ยงดูลูกเล็กสองคนคนโตหกขวบคนเล็กแปดเดือน นะฮะ
แชร์ถึงชมรมที่ช่วยเมียหลวงฮะโดยเหตุการณ์ภายในคลิปเนี่ยปรากฏว่าฝ่ายหญิงนี่เป็นเมียหลวงเนี่ย
เรียกให้สามีมาคุยกันดีซึ่งผัวหรือสามีเองเนี่ยก็อุ้มลูกคนหนึ่งมาด้วยนะ
แต่เมื่อสามีขึ้นรถจึงได้บอกให้ฝ่ายเมียหลวงหยุดถ่ายคลิป แล้วก็สั่งห้ามโพสต์แต่
แต่ไปแอบแซบกับเจ้านายซะอย่างนั้นน่ะ นางว่าอย่างนั้น หนึ่งคือเจ้านายของสามีเขา เขายังโพสต์ด้วยว่า หย่ากับกูยังไม่หย่าผู้หญิงก็เกินคนรู้จักทั่วประเทศดังเรื่องเลขคนนับถือก็เยอะกับผัวก็ยังไม่หย่าใบทะเบียนสมรนั่นไง อืม สคาอกยังจะเล่นกันได้ลง ผู้หญิงบอกว่าผู้ชายเนี่ยให้ต่างคนต่างอยู่เลี้ยงดูสองคนให้เดือนละห้า
แต่ตัวเองเนี่ยไปอยู่สุขสบายทักมาชวนแต่อย่าผู้หญิงนี่หรือมีศีลธรรมคำพูดที่ออกมาเนี่ยเหมือนไม่เคยรักกันเลยนะฮะ หนึ่งถูกโพสต์กล่าวในข้อความระบุตัวตนแล้วในเผยในคลิปคนชื่อปอยปอยเนี่ยหมิ่นแน่นอนอยู่แล้วหนึ่งมีบริษัทร่วมแปดสิบชีวิตสอืมนิทกับพนักงานทุกคนบางคนเนี่ยสนิทสนมใกล้ชิดกอดกันมากกว่าคนที่เป็นประเด็นอีก
นะครับมีคนเกาะกระแสหนึ่งอยู่ก็คือแม่น้ำหนึ่งเนี่ยนะฮะ ทำคลิปด่าหรืออะไรอย่างเงี้ยอันไหนเข้าข่ายหมิ่นประมาทหนึ่งก็คือแม่น้ำหนึ่งเนี่ยนะมีทนายอยู่
แล้วก็ถามจริงไหมไปจิ้นกับผัวเขาเนี่ยจริงไหมนะ
ฟังนะหนึ่งกับผู้ชายคนนี้ไม่เคยมีสัมพันธ์เกินเลยกัน
นางว่าอย่างนั้นนะฮะเคยทักไปหาผู้หญิงคนนี้
เพราะผู้ชายเป็นคนให้หนึ่งเนี่ยทักไปง้อให้
ทักให้คุยกันไปหลายครั้งจนเขาเลิกกันมาได้เดือนกว่า
หากทางนั้นมีข้อมูลว่าเกินเลยก็ให้ฟ้องนางมา
และหนึ่งไม่เอาคำขอโทษไม่เอาตังค์ด้วยแต่จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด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
ก็ ผมก็มีโอกาสได้คุยกันนะนางก็เล่าให้ฟังหมดทางฝั่งนู้น
เขาบอกมาพูดแล้วบอกว่าถ้าอยากจะให้เลิกกับผัวเอามาสองล้าน

อืมนะอะเดี๋ยวรอดูต่อไปว่าจะทางฝั่งนู้นจะว่ายังไงนะครับ
เอาไปดูสิ มาแล้วนะ อ้าว เพื่อความบันเทิงมา มา แล้ว
พ่อมาแล้ว พร้อมที่จะเปิดดวงตา ที่สาม
พร้อมที่จะเปิดดวงตาที่สาม

ดวงตาที่สาม เมื่อพ่อเปิดแล้วคืออะไร
คนไหนอยากรวยก็รีบเข้ามาเอาความร่ำรวยพ่อให้ต
รงๆนะต่อไปจะให้เป็นเลข นะไม่ได้ให้มืออะ
เพราะว่าให้เป็นเลขอะดีแล้ว

บางคนโอ้ยมั่วอีนี่มั่วใช้มือ
ไป เพลงนี้ใช่ไหม
เอาเปิดให้มันฟังก่อนเดี๋ยวจะไปงึกงึกงักงักนัก
นี่แหละ เฮ้ยทำไมเพลงมันมันอย่างนี้
ข้าขออัญเชิญเอาญาณพระบารมีแห่งองค์มหา
เดวังโภเลนาถศิวสังกร
เสด็จมาประทับเป็นดังดวงใจ

ไม่ใครเปิดซาวให้นางก่อน

เก่งเก่งเอฟฟงเอฟไมค์นางดีดี

เขาเปลี่ยนจริงนะแม่เขาเปลี่ยนนะ

เนี่ยนะก็คือเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะนี่คือก็ไม่รู้ยังไงอะ

เพื่อความบันเทิงดูเพื่อความบันเทิงไปนะ

นางบอกนี่มีคนมาอยู่หน้าบ้านเต็มหมดเลย

ตอนแรกวันนี้ผมทำเรื่องร่างทรง
ผมตอนแรกผมจะเอานางมาด้วยแต่มานั่งในรายการ

แต่ตอนหลังก็อย่าเลยดีกว่าพี่หนึ่ง
ผมขอเอาร่างทรงอยู่เดี๋ยว เดี๋ยวกลายเป็น

ของร่างทรง ถ้าแกเข้าในรายการพี่หนุ่มทำไงอะ
ถ้าเกิดแกเข้าในรายการ เข้าเข้าเข้ามาแล้วผมก็คุยผมก็ถามเป็นใคร เป็นใครเนี่ยไหนบอกสิ อ่า
ต่อได้ใช่ไหม คือถ้าเกิดเขาเข้าปุ๊บไงพี่ อะไรนะ

ก็คุยตอนที่เขาเทพผมก็เข้าผมก็เข้า

ทำไมนางออโต้จุนรักรถเนอะ
นางดี จริงเออนางไม่เสียงดีมาก

จอเราจะไม่ได้ขึ้นเบอร์คุณผู้ชมมาให้แต่ว่าทีมงานจะได้ติดต่อกลับไปได้นะ
เมื่อกี้ที่ส่งกันมาพี่หนุ่มกับพี่โดมใครน่ากลัวกว่ากัน
หลายคนเขียนบอกว่าพี่อะไม่น่ากลัวหล่อกว่าอย่างนี้เขาเขียนอย่างนี้
ไม่แต่โดมมันโดมมันโหด

ถ้าสมมุติเลือกแล้วฉันชอบคนโหบมากกว่าคนอมหิต
ชอบพี่โดมมากกว่า ไม่ใช่สมมุติเราเลือกได้

อะ อ๋อ เดี๋ยวพี่หนุ่มเปิดคอนเสิร์ตแม่นะ
เปิดได้เลยค่ะมันไม่มีอะไรจะนั่นกว่าแล้ว
เนี่ยอันนี้ผมก็เป็นหัวกระโหลกนะ
พี่สองคนคือแบบ ผู้สม แล้วเมื่อวานไม่อยาก
นั่นดิเมื่อวานก็ไม่ได้นัดแล้วก็มาเหมือนกัน
หนูไม่เห็นข้างหลังพี่ไง

กลัวมากเลยเนี่ย อุ้ยหนุ่ม

เมื่อกี้ผมก็อ่านไปทั้งสองข่าวสามข่าว

โอ้โหคนแชร์กันเยอะอะไรระหว่างนี้ น้องน้องกิ๊บ

ไปเปิดหมวกร้องเพลงที่เมื่อวานมีคนแชร์รูปนางเยอะแล้วบอกว่าเสียงดัง
ที่มีการแชร์เรื่องราวบนโลกออนไลน์นะครับ

จนกระทั่งเกิดกระแสพิพากษ์วิจารณ์กันเป็นจำนวนมาก

ก็คนที่ถูกตำรวจเตือนบอกเปิดเผยนะครับ

ไปร้องเพลงเปิดหมวกที่ตลาดริมน้ำ

จนมีคนไปแจ้งความตำรวจเนี่ยนะให้มาเตือน

ไม่ได้พูดร้ายนะฮะแต่ที่ดราม่าเพราะว่ามีคนมาคอมเมนต์ต่อว่า
คนที่แจ้งตำรวจ ยอมรับว่าเสียใจแต่สำหรับตัวเองมันไม่มีอะไร
แล้วก็ไม่ทราบว่าเขาเป็นใครด้วยยืนยันว่าเรื่องนี้
ไม่ได้ติดใจอะไรนะฮะเพราะว่าก็โดนเตือนบ่อยจนชินแล้ว
ถ้าเป็นเมื่อก่อนก็เคยร้องไห้กลางตลาดมาแล้วด้วย
เข้าใจว่ามันมีทั้งคนที่ชอบและไม่ชอบอันนี้จริงน้อง
หลังเกิดเรื่องขึ้นนะครับก็ยังคงจะเปิดร้องเพลง

ทั้งนี้ตัวเองเคยประกวดร้องเพลงลูกทุ่งผ่านรายการโทรทัศน์ต่างนะครับ
เคยเป็นแชมป์เจ็ดสมัยคนแรกของรายการดวนเพลงชิงทุน
แล้วก็เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์สลาคุณวุฒิด้วย

ดีไหม พี่ตำรวจไม่ได้จับไม่ได้ว่าค่ะ
พี่เขาเดินไปบอกว่าให้เบาเสียงแค่นั้นค่ะแล้วก็เอาเงินให้ค่ะ
แล้วพี่เขาก็บอกว่าพี่ไม่ได้อะไรนะแค่ทำตามหน้าที่

ที่ให้เพราะอะไร ก็

น่าจะช่วยแบบ ช่วยทุนการศึกษาค่ะ
แต่ทางทางเจ้าที่ตำรวจได้อธิบายให้เราฟังไหมว่า

พี่เขามาทำตามหน้าที่เฉยๆค่ะ
แล้วทุกทีเราไปร้องเพลงตรงนั้นกี่ครั้งวันละกี่ครั้ง ร้องอาทิตย์ละบางทีก็
อืม นี่นะ นี่นะครับ เห็นไหม
โอเคเมื่อกี้มีมีคนส่งเข้ามาเลย

เสือเนี่ยมันจะคำพูดว่าเสือ
คือต้องบอกว่าเสือเนี่ยเวลาเจ็บมันไม่ร้อง อืม

นี่ โอ้ยเอาสิ

มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องอื่นเลยมันพูดให้ฟัง

เมื่อเช้านี้ค่ะมีการแชร์ภาพของ
หมูปิ้งเจ็ดไม้สิบบาท

ใช่ไม้ละบาทห้าสิบเจ้าของคือใครนะอยากจะรู้จังเลย

ขยี้ตาแรงมากน้ำตา
ซีไลท์เจ็ดบาทเจ็ดไม้สิบ

ทีนี้พอไปถามแม่ค้าขายหมูปิ้ง

เขาก็ขายกันห้าบาทนะที่บุรีรำเนี่ย
ก็เปิดเผยบอกว่าตัวเองขายไม้ละห้าบาท

แต่พอเห็นโพสต์เจ็ดไม้สิบบาทน่าจะเป็นเรื่องจริง
ซึ่งอาจจะเป็นกลไกของการขายหรือเปล่า

แต่ส่วนตัวคิดว่าอันนี้เสียเวลา

ก็บอกว่าส่วนตัวคิดว่าเสียเวลากิน

เสียเวลาคนขายหมูบางคนก็บอกว่า

มากกว่าอีกล่าสุดก็ไปเจอกันแล้วนะคะ

อายุยี่สิบเจ็ดปีก็เป็นสองสามีภรรยาเนี่ยค่ะ
เจ้าของร้านก็เปิดเผยบอกว่า

กลับบ้านเกิดมาลองขายหมูปิ้งแบบโบราณ

เพื่อจะให้ลูกค้าทุกกลุ่มอาชีพรวมไปถึง
เด็กนักเรียนสามารถซื้อไปรับประทานได้

บอกว่าหมูปิ้งร้านเขาอะ
อืมไซส์มันเล็ก

ไม่ว่าจะปริมาณหรือว่ารสชาติเนี่ย

เพราะว่าตอนนี้คือคนรู้จักร้านมากขึ้นด้วย

ยืนยันว่าจะยังขายขนาดเท่านี้

แต่เมื่อกี้ที่เห็นมันก็อันใหญ่ ดูใหญ่เนอะ

ไม่ จะสามแล้วค่ะ สองร้อยกว่าบาทแล้วเหรอ

ค่ะดูราคาหมู
ตอนแรกเห็นประมาณสองร้อยกว่า
ตอนนี้เอาจริงคือหมูตอนนี้แพงมากแต่เราไม่รู้ตัวเอง

แต่ถามว่าไม้เขาแบบสามบาทห้าบาทเขาก็มีขายนะ
แต่แบบวันนี้คนมาแชร์ด้วยความที่มันเล็กมากอะ

ใช่ร้อยกว่าบาทที่รถเมย์เห็น

ด้วยทุกสิ่งทุกอย่างแพงขึ้นหรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้

แต่อันนี้มันหน้าฟาร์มนะแม่แต่เขาบอกว่าแถวบ้าน

ใช่อย่างเราไปซุปเปอร์มาร์เก็ตอย่างนี้ก็สองร้อยกว่า

เมื่อกี้ขอเสืออีกทีดิขอพูดว่าเสืออีกทีนะ

เสือเวลามันเจ็บเนี่ยมันไม่ร้อง

แต่ถ้ามันจะขย่ำเหยื่อเนี่ยมันก็ไม่บอกใครเหมือนกัน

แต่ไม่ได้หมายถึงว่าต้องเป็นเหยื่อเป็นผู้หยงผู้หญิงไม่ใช่นะ
หมายถึงทุกเรื่องใช่ไหม

เป็ดพระประแดง นี่นะโอเคนะครับ เบรกสิเบรกเบรกเบรกป่ะหิวน้ำละ นี่ เบรกไหม
เคาน์เตอร์แบรนด์หอมฟุ้งบำรุงผิว
นั่นแหละ เอาแล้ว มดดำมีผัว
แล้วทำไมทุกคนถามแล้วแม่ถึงมาพูดตรงนี้เอาว่าไม่ว่ายอมรับ
ไม่ก็หาว่าฉันแบบมั่วสักจะไปมั่วได้ยังไงวะ
มีแฟนแล้วยอมรับมีแฟนแล้วถูกไหมตกลงเป็นแฟนกันนานยัง
เป็นแฟนกันนานยัง พี่เมย์หนูว่า ไม่หนูเขินเพราะอะไรรู้
มีหน้าทำบ้านทำบ้านไม่เสร็จสักที
โอ้พี่เมย์ใครพูดอย่างนั้นล่ะ เดี๋ยวว่ามา ไหนพูดดิ

ถ้าพี่เจอคนที่ดีหนูดีใจด้วยจริงบอกเลย

ไม่บอกสิทำไม คนนั้นอยากรู้ ไม่มี ก็คือก็ น่ะเขาคา

ค่ะแก่แล้วค่ะ เขาจะเอาค้อนปอนตีหัวระวังฮะบอกให้

เขาทำบ้านให้ จบแล้วแบบคนก็สงสัย
มีน่าตอนนี้แบบคนชอบถามว่ามีความรักหรือเปล่าอะไรแบบนี้

ไปกรมอุตุสิป่ะ เออ เอาไปเร็วนะพี่หนุ่ม
พอแล้ว ไปไปเร็วไป กรมอุตุนิ

งจี้ผีบ้ามึงจะไปพูดทำไมกูแก่แล้ว

แต่ก็คือก็เห็นคุณแม่มีความสุขช่วงนี้ก็ดีแล้วล่ะ

คืออะไรคะ

่อมความกดอากาศต่ำเนี่ยกำลังแรงปกคลุมภาคใต้เนี่ย

มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยที่พัดปกคลุมอ่าวไทย

ทำให้ภาคใต้บริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะฮะชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูล

จะมีฝนตกหนักหลายพื้นที่นะฮะขอให้ประชาชนบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยในภาคใต้เนี่ย
ควรระวังอันตรายจากฝนตกหนักเพราะฉะนั้นอย่างที่เราบอกกันสิบสี่พฤศจิกายนเนี่ยภาคใต้คุณเจอฝนหนักแน่นอน
แล้วก็จะมีฝนที่ตกสะสมนะฮะเพราะฉะนั้นโอกาสที่ภาคใต้จะเกิดน้ำท่วมค่อนข้างจะมีโอกาสสูง
ที่สำคัญหลายหลายจังหวัดก็ต้องระวังน้ำป่าไหลหลากด้วย ขณะเดียวกันวันนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
คุณไกรสอนวิสิตวงศ์เปิดเผยถึงสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ว่าณตอนนี้
แล้วนะฮะ แต่สิ่งหนึ่งที่จะต้องระวังคือหลังที่ฝนตกหนักหนักหนักหนักมาเนี่ย มันจะมีมวลน้ำป่า เพราะฉะนั้นวันนี้จังหวัดนครศรีธรรมราชคุณจะต้องระวังมวลน้ำป่าจากต้นน้ำคีรีวงเนี่ยไหลลงคลองประกอบกับมีน้ำทะเลหนุนสูงอีกอย่างที่เขาประกาศกันทั้งกรุงเทพด้วยกรุงเทพสิบสี่พฤศจิกายนเป็นวันที่น้ำทะเลจะหนุนสูงอีก ทำให้ปริมาณน้ำเนี่ยเพิ่มสูงมาก

ภาพของหมูปิ้งนะคะที่พี่หนุ่มบอกว่าเอ๊ะทำไมไม้มันดูใหญ่กว่าปกติ ร้านนั้นไม่ใช่ร้านของเจ้า นี้ นะคะเออ อะ ไอ้โดม
อ๋อไม่ใช่นึกว่าโดมน็อกไปอีก
มือสั่นเลยอะ โดมเป็นโรคหัวใจนะ

อันนี้นะร้านนี้นะไม่ใช่ร้านเมื่อสักครู่นะฮะคนละร้านกันนะเดี๋ยวหลายคนดูแล้วจะไปเข้าใจผิดนะ

นี่หมูปิ้งโบราณไม้ละบาทห้าสิบก็คือที่เป็นข่าวอยู่

นักข่าวไปลงพื้นที่แล้วก็ไปสัมภาษณ์

น่ะ เห็นไหม

เห็นไหมอืม
เขาก็ไม่เขาก็โอเคนะเขาก็ดูใหญ่นะ พี่

ถามว่าเขาเอาเปรียบมันก็ไม่ได้เอาเปรียบนะบาทนึงอะ
อยากให้ทุกคนทุกอาชีพได้กินของเขา

บางคนสิบบาทยี่สิบบาทยังยังไม่มีเลย
อย่างน้อยบาทนึงคุณก็ยังได้กินหมูก็ยังดีอะ
ถูกไหมล่ะ เขามีสูตรเขาจิ้มน้ำนี่เห็นไหม

เอ้ามาเรื่องของต้นไม้กันดีกว่าค่ะ
หลายคนก็มีเลี้ยงไม้ด่างไม้ใบ
เลี้ยงกล้วยด่างอะไรกันไปนะคะเดี๋ยวไปดูกันว่า
รวมดาวสิบสามต้นไม้ด่างที่คนนิยมมากที่สุดตอนนี้เนี่ยนะคะ
เป็นต้นอะไรกันบ้างมีทั้งไม้มงคล
อันที่แบบราคาไม่แพงคนก็นิยมก็มีนะคะ
อันแรกเลยค่ะพลูด่างอันนี้เราเห็นกันมานานแล้ว
เป็นแบบว่าไม้ด่างที่มีราคาไม่แพงอันนี้ไม่แพง

ราคาเพียงต้นละห้าถึงสิบบาทเท่านั้นเองนะคะอันนี้
สองคือไผ่กวนอิมอันนี้เป็นไม้ด่างในกระแสค่ะ
เลี้ยงคู่กับความเชื่อตามศาสนาราคาเริ่มต้นเพียงสิบห้าบาท

สาวน้อยปะแป้งค่ะอันนี้เป็นไม้ด่างเลี้ยงประดับบ้านที่นิยมมายาวนานมากแล้วนะคะ
หาซื้อได้ในราคาต้นละประมาณสิบแปดบาท
ยางอินเดียด่างค่ะอันนี้เป็นต้นไม้ตระกูลไซ
ราคาเริ่มต้นเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ฟิโลด่างนี่เริ่มขยิบขึ้นมาขึ้นนะคะ
เป็นไม้ล้มลุกที่เลี้ยงประดับบ้านเรือน
อันนี้ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สามร้อยถึงหนึ่งพันห้าร้อย บาท
กวักมรกฏด่าง อันนี้เป็นต้นไม้ที่เติบโตดีในกระถางค่ะ
ราคาประมาณสามร้อยบาท
บอนสี เป็นต้นไม้ด่างที่คนไทยเลี้ยงไว้ดูเล่น อืม
ชื่อเรียกต่างก็เป็นมงคลนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐีพันล้านยอดมังกุฎ
ราคาเริ่มต้นห้าสิบบาทถึงหลักแสนนะคะอันนี้
หูช้างด่างอันนี้เป็นต้นไม้ด่างที่มีราคาสูงค่ะ
จำหน่ายต้นขนาดปกติอยู่ในราคาเริ่มต้น สี่หมื่น บาท
ส่วนหน่อที่เพิ่มขึ้นมาแทงใบขึ้นมาเนี่ยนะคะที่เพิ่งแทงขึ้นมาเนี่ยแทงใบ
ราคาเริ่มต้นเนี่ย ห้าพัน บาทค่ะพี่
อนกระดาษด่างอันนี้เป็นต้นไม้ที่เลี้ยงง่ายพบง่ายตามธรรมชาติค่ะ
ราคาเริ่มต้น สองพัน บาทถึงหลักแสน
ถุงเงินถุงทองอันนี้ลักษณะคล้ายกับบอลกระดาษค่ะ
ที่จตุจักรเนี่ยเริ่มต้นขายเป็นใบนะคะใบละห้าร้อยบาท
ราคาก็อยู่ที่หลักหมื่นถึงเฉียดแสนเลยทีเดียวค่ะ
ก็ประมาณหนึ่งร้อยถึงห้าแสนบาทค่ะแล้วแต่รูปทรงแล้วแต่พันธุ์ด้วย
กล้วยด่างอันนี้เป็นต้นไม้ด่างที่มาแรงที่สุดเลยนะคะ
สำหรับปีสองพันยี่สิบเอ็ด นี่ มีทั้งกล้วย ของพี่เป็นอินอินโดใช่ไหม แดงอินโด ตอนนี้ สวยจริงๆ แดงอินโดฉันสวย
มีกล้วยด่างฟอริด้าด้วยนะคะอันนี้ราคาหลักแสน
โดยต้นเล็กเนี่ยขายที่ สองหมื่น บาท
และที่เป็นกระแสสุดก็คือนี่แหละแดงอินโดนี่แหละ
ด่างแดงอินโดนี่ขายไปในราคาสิบล้านบาท
ที่เป็นข่าวที่เราเห็น มันจะมีคนซื้อได้อีกนานไหม
ก็ต้นไม้ต้นละสิบล้าน แต่ดูดิรูปข้างซ้ายเนี่ย
เหมือนกับเขาวาดไว้เลยเห็นไหมเห็นไหม
เหมือนเขาวาดเลยที่ใบอะสวย
เนี่ยนะ ใช่ เขาถึงเรียกว่าด่างใช่ไหม
มันไม่เคยมีหน่อมันเป็นใบ
คือตอนที่เขาให้ใช่ไหมมันมีหน่อใช่ป่ะล่ะมันมีหน่อกล้วย

แต่แล้วปุ๊บเหมือนกับวันแรกทุกคนก็ยืนยันว่ามันมีหน่อมา

วันดีคืนดีมาดูรายการเขาบอกไปเอาหน่อมาขายสิ
อีรุธบอกคุณแม่น่ะโง่มันมีแต่ใบมันไม่มีหน่อ

แต่ทุกคนเห็นว่าวันนั้นคือหน่อออกแล้ว หน่อเนี่ยมันคือเป็นต้นกล้วยไม่ใช่เหรอ
ก็ต้องเป็นหน่อ ปกติมันจะแทงขึ้นมาจากดิน อ่า แต่ปกติเลี้ยงกล้วยเนี่ยค่ะ ถ้ามันจะมีหน่อมันก็จะแทงขึ้นมา แล้วก็ เออมันแทงขึ้นมา
มันก็ต้องเป็นหน่อมันอย่างนี้
ครับไม่นะวัยหายเสนอคร่วยหายแต่ซื้อไม่พายวันเดียวกับนั้นซื้อโทรศัพท์เมย์
ปกติเนี่ยคู่จิ้นคู่นี้จะไม่พลาดรับทรัพย์ตลอดแทบทุกงาน จู่ๆทำไมมีกลิ่นเหมือนแตกคอกันเลย อันดับแรกโมเมนต์ที่แฟนคลับตั้งตารอคิดจะได้เห็นกระชุ่มกระชวยหัวใจเนี่ยกลับไม่ได้เห็นซดแห้วกันเป็นแถวเพราะโมเมนต์สำคัญของคู่นี้หายไปต่างคนต่างเชิด ประเด็นต่อมาก็เป็นโมเมนต์สำคัญ
อีกเหมือนกันแต่พูดไปก็ร้องอ๋อเลยว่ะ อืมทำไมอะ ทั้งคู่เนี่ยก็ยัง ไร้วี่แววไม่เห็นมิตรภาพของเขาว่าคู่จิ้นหลงเหลืออยู่เลยงงมากหรือแตกคอจริงๆ ประเด็นสุดท้ายมีหนึ่งคนโพสต์แปลกๆแต่ไม่รู้ว่าเจ้าตัวเนี่ยแซะใครไม่รู้ว่าหมายถึงคู่ตัวเออืม ฟังอยู่ไง เออ งหรือเปล่าเอาเป็นว่าพูดไปมากกว่านี้ร้องอ๋อกันทั้งประเทศแน่นอนอันนี้แค่สงสัยนะจับสัง
เกตมาสักพักหนึ่งแล้วเหมือนทั้งคู่พยายามปรับภาพลักษณ์ใหม่ส่วนที่เหลือขาเปลือกทั้งหลายไปสืบกันเอาเอง ไม่รู้ใคร แต่ว่าอันนี้เป็นไม่ใช่เป็นข้อมูลของเรานะเป็นข้อมูลจากที่อื่น อ่าเราเป็นข่าวมาก็มาอ่านให้ฟัง ไม่รู้ อยู่ดีอืม อืม
อะ เบรก อะเบรกเบรกเดี๋ยวกลับมานะครับ
ไปดูคู่นี้กันนะคะคุณอ้ำพัชราภาเรียกว่าหวานกับไฮโซโพก
เขาเรียกกันอ้วนนะเราได้เห็นในสตอรี่ของพี่อ้ำบ่อย
ไปกินข้าวนอกบ้านในรอบหลายเดือนเลยค่ะห่างหายไปนานสำหรับโมเมนต์น่ารักน่ารักของคู่นี้นะคะ
อย่างคุณอ้ำพัชรภาแล้วก็ไฮโซโพก เนื่องจากว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ด้วยค่ะ
ล่าสุดคุณอ้ำเองก็มีการโพสต์รูปภาพคู่นะหวานเลยเอามาฝากแฟนคลับค่ะ
พร้อมกับเขียนแคปชั่นบอกว่ากินข้าวนอกบ้านกับอ้วนครั้งแรกในรอบหลายเดือน
ทางด้านไฮโซโพกเองก็โพสต์ไอจีสตอรี่เหมือนกันค่ะเป็นโมเมนต์หวาน
โดยมีเสียงสนทนากันบอกว่าไม่ได้ออกมาเดทลองฟัง
เป็น อ่าเดี๋ยวพกเรียกนะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์แอลกอฮอล์เนาะ
มันมันไม่เป็นอันตรายฉีดได้
หรือฉี่ใส่น้ำไม่ได้ เข้าใจปะ ไม่ได้เลยอะ ทำไมอะมันพาเลี้ยงไง
กินแล้วเมามาไม่ต้องเรียกไม่ต้องสั่ง เห็นไหม นี่
คำถามแรกเขามีขึ้นมาบอกว่าไม่ได้ออกมาเดทกันนานแค่ไหนแล้วนี่
เดี๋ยวพกเลี้ยงเหล้าเนอะเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์แอลกอฮอล
แล้วก็หยิบขวดแอลกอฮอลขึ้นมาเหมือนแห่กันเอาขวดเจลแอลกอฮอลขึ้นมา
ไปที่แก้วพี่อ้ำก็เลยบอกว่าอ้วนมันอันตรายฉีดไม่ได้นี่
ฉีดได้แต่ฉีดในน้ำไม่ได้อย่างนี้นะ เรียกอ้วน เรียกอ้วนนะ
เต้าอ้วนอย่างเงี้ยเหรอ เรียกอ้วนอ้วนตลอด อืม เต้าอ้วนเหรอ อะ
ดำเรียกแฟนว่าอะไร ฮะ อี อุ้ยเขาไม่มีอี
สุภาพคนนี้เรียบร้อยแล้วล่ะ จริงเหรอ เรียกว่าอะไรเรียกชื่อ
พี่มด ค้อน ลองค้อนเอาค้อนทุบหัวระวัง ชื่ออะไรนะแม่ อะไรนะ
ไม่เรียกเขาว่าอะไรชื่ออะไรนะ โอ้ยอ่านี่จอยสิริรักษ์
คุณเรียกอะไรคุณเรียกคุณเรียกที่แม่ที่แม่ขยี้คนอื่นเนี่ย
เออมีมีมีเรียกมีเรียกนั่นนะ มีเรียกแบบ มาเลยวันนี้
ชื่อเล่น กูว่ากูเลิกวันกูว่าตั้งแต่วันนี้เขาคงไม่มาเจอ
ฉันแล้วล่ะเนี่ยเธอทำอย่างเงี้ย ไม่ทำอะไรผมไม่ได้
ทำไมเพราะคุณเป็นคนไม่ดีแต่คุณถึงไม่เจอคนดี ก็ไม่
ต้องเจอคนดีมาตลอดเพราะเราเป็นคนดี อยู่ดีก็มี
จะมีความสุขอะไรฉันไม่ได้ได้เสียกันเลยจะไปมีความสุขอะไรกับฉัน อุ้ย ไม่แต่คุณซิงมานานแล้วเนอะ คุณซิงเขาเขาเขาซิงนะ เนี่ย นางซิงนะ ซิง เขาไม่ยอมเลย
เก็บซิงไว้ชิงโชค ชอบตรงนี้ มดดำมีแฟนเหรอแฮชแท็กข่าวใส่ไข่เลยคุณผู้ชมยังเขียนมาหาเลยค่ะ เนี่ยไม่ทันแล้วเนี่ยทุกสำนักข่าวขอขอซอสแล้วเนี่ย
จริงป่ะ บ้าเปล่า ข่าวเร็วแป๊บเดียวเนี่ย ต้องส่งไปให้หลายๆเพจอันเนี้ย
แองจี้อย่าเพ้อเจอร์นะตบนะตบนะ ฉันชอบฉันชอบอยู่ของฉันเลยจริงไม่ได้ตบ
เขาเข้ามาขอหนูหนูไม่รู้จะตอบยังไงหนูก็เลยต้องขอขอข้อมูลจากคุณแม่หนู
เขียนผิดเขียนถูกไง เออ เนี่ยหนูก็บอกว่าอ๋อสร้างสร้างบ้านไปเรื่อยก็เลย
เริ่มสร้างรัก อ้าวไปดูคุณจอยสิริรักษ์หน่อยนะครับ
ลองเข้าวงการติ๊กต๊อกประเดิมด้วยคลิปเต้นคนดูในทะลุล้านเลยนะ
ว่างั้นนะฮะเดี๋ยวลองไปดูหน่อยครับ อ่าคุณจอยนะ เป็นดรแล้วเนาะ
อุ้ยหน้าไม่เปลี่ยนเลยอะ นางยังสวยอยู่เลยนางน่ารักอันนี้นี่เห็นไหม
เต้นเก่งด้วยอะ อืม
เหมือนเดิมเลยพี่จอยอะ เนาะ เนี่ยจอยสิริรักษ์เห็นไหม เนี่ยครับ
คือประเดิมคลิปแรกเลยด้วยการเต้นนะฮะ
ซึ่งก็ถือว่าได้รับการตอบรับที่เกินคาดมากนะครับ
เนื่องจากใช้ระยะเวลาไม่ถึงลงไม่ถึงหนึ่งวันเนี่ยนะครับ
คนดูเนี่ยพุ่งทะยานเกินล้านเลยนะ อืม
เนี่ยนะจอยนะน่ารักนะ อืมยัง เหมือนเดิมเลยเหมือนเดิมเหมือนเดิมเป๊ะพี่ จอย
จอยที่อยู่ในรุ่นรุ่นของผมเหมือนกัน เล่นละครรุ่นคุณเลยเหรอใช่ไหม เล่นละครทันรุ่นพี่หนุ่ม ใช่เล่นละครรุ่นรุ่นเดียวกันแต่หลังจากนั้นเอ่อรู้สึกเขาจะไปเรียนเนาะ ไปเป็นด็อกเตอร์ทุกวันนี้เป็นด็อกเตอร์แล้วว่ะ ใช่ไปเรียนนี่ก็ยังสวยอยู่เลยนะ เหมือนสวยมากเขาเคย
มาเล่นละครให้แกมมี่ไงสวยมาก เนี่ย ดูสินะ แต่เขาเป็นคนที่เล่นละครแบบเก่งมาก คือคือยุคนั้นคือยุคแอนทองผสมนะ ใช่ไหม
เขามาพร้อมนัดมีเรียแอนทองผสมอย่างนี้เหรอ?
ใช่ยุคนั้นก็คือจะมีคนที่แบบโอ้โหสุดของวงการเนี่ยนะ
พรชิตา แอนใช่จอยเนี่ยก่อนเบ้น ใช่มีแอนมีเนี่ยจอย มีกบสุวนันท์ กบสุวนันท์อ่ามีใครอีกอะ อ๋อเหรอ ตอนนั้นมีรักรักเดียว อ๋อรุ่นนั้น
มิวละลิตาคุณหมิวน่าจะน่าจะก่อนนี้แป๊บรุ่นหนึ่ง
รุ่นอ้ำแล้ว ถ้า ใช่พี่อ้ำพี่ยุ้ย ถ้าพี่หนุ่มอ่านเม้นหนูหนูจะตั้งใจเรียนว่ะนางบอก
ไปดูนี่หน่อยอีดงฮุก สามีแห่งชาติค่ะคนนี้ใครๆก็ยกให้เป็นสามีแห่งชาติเนาะ
ดงอุกแม้ว่าปีนี้จะอายุขึ้นเลขสี่นะแต่บอกเลยเรื่องความหล่อเหลาและความ
เขาเคยมาทำงานกับเพื่อนฉันเจอเขาที่ เจออีกแล้ว

ลีดองฮุกที่เมื่อก่อนมันดังป่ะ

เดี๋ยวผิดคนเดี๋ยวแฟนคลับเข้ามาด่าอีก

ที่เขาเคยมาถ่ายแบบที่เมืองไทยอะใช่ป่ะ

คนที่เขาเล่นเป็นยมทูตในไอ้ก๊อปบิน
คนนี้คือทรงผมทรงนี้เนี่ยลุคแบบผมยาว

แฟนเพจเฟซบุ๊กชอบจังเลยชื่อ
กระทำการติ่งค่ะชื่อเฟซบุ๊กนี้

โพสต์ภาพของหนุ่มดองอุ๊กในลุคแบบว่าหนุ่มเสื้อดำนี่
แล้วก็ไว้ผมยาวบอกเลยว่า

งานนี้ก็มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์กันจำนวนมากนะคะไม่
ว่าจะเป็นแบบหล่ออมตะสุด

สุดแล้วคนนี้นี่ดูดูดูดูดู นู่นต้องดูจอใหญ่นู่นเห็นไหม

คนที่แบบทำสีผมสีอะไรก็สวยเนอะ
เมื่อคืนใครได้ดูคุณโอภักจีราร้องเพลง

ในไอ้ไอ้รายการไหน อ๋อ

ได้ดูไหมร้องคุณติ๊กชีโร่

ร้องเพลงอะไรรัก มากกว่าเดิมอะไรอะ

รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลง เออรักไม่ยอมเปลี่ยนแปลง รักไม่ยอมเปลี่ยน นางร้อง
เพลงได้นะแล้วนางร้องเหมือนสุนทราภรณ์มากเลย เป็นเป็นรักไม่ยอมเปลี่ยนแปลงเวอร์ชั่นสุนทราภรณ์อะ เออ ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงอย่างนี้เลยแบบ จริง หนูก็เห็นเปิดมาอย่างดีเลย เอาก็เป็นสไตล์ไงเป็นสไตล์หนุ่มชั่วเนาะ หนุ่มชั่ว
สงสารติ๊กสงสารติ๊กชีโร่เลย ไม่ใช่นางยิ่งบ่นบอกอีมดฉันสงสารหนุ่มจังเลยคิดถึงหนุ่มจังเลยหนุ่ม
ร้องยังไงให้รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลงเหมือนสุนทราพรร้อง

ครับสวัสดีฮะ ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลาพบ
กันเร็วขึ้น ห้าโมงสี่สิบห้า
ฉันต้องไปทำธุรกิจของฉัน
ไปแล้วครับสวัสดีค่ะ